คนนี้น่ารักน่าหยิกจริงเลยน้องโมสวิสรุตหรือว่าไอ้จ้อย
แจ้งเกิดมาเลยนะคะจากละครยอดฮิตบุภเพสันนิวาสเปรี้ยงปร่างกันไปแล้วนะคะ
งานรุมเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอ้โหแฟนคลับนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย
เพราะว่าแฟนคลับเขาเพิ่มเป็นทวีคูณเลยล่ะคุณ
ล่าสุดค่ะรวมตัวกันมาจัดงานแฟนมิติ้งให้กับน้องโมสด้วย
แล้วก็โมสบอกว่าโอ้โหคุณมีซีนที่แบบประทับใจมากมายเกิดขึ้นค่ะ
เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นงานที่แฟนจัดให้

ก็ดีใจมากครับสนุกเป็นอะไรที่เกินคาดมากเพราะว่าเพราะว่าเราไม่เคยมีมาก่อน
มีซีนที่ช่วงที่เขาตัดต่อวิดีโออะไรอย่างนี้แล้วก็ร้องเพลงให้เราซึ่งแบบว่าน่ารักมาก
วันนั้นวันนั้นมีหลายคนที่ที่จองเอาไว้แล้วก็ติดธุระไม่ได้มายังไงก็หวังว่าเดี๋ยวปีหน้า
หรือเวลาที่เหมาะสมเราคงจะได้จัดอย่างนี้ขึ้นมาอีกนะครับผม

เห็นภาพแล้วดูสนุกสนานน่ารักมากด้วย
เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ

ก็จริงแล้วดาราที่แจ้งเกิดจากเรื่องนี้ก็เยอะแยะกันไปมาก
ถูกต้องแต่ละคนก็มีฐานแฟนคลับของตัวเองขยายมากยิ่งขึ้นนะ

เหมือนกับว่าตอนนี้กลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้